กรณีที่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดปราบปรามยาเสพติดที่จังหวัดเลย
บุกเข้าไปตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านของนายเมธารัฐจันสว่างหรือในตั้น
แล้วก็ไปเค้นถามเรื่องของยาเสพติดในตั้นก็ปฏิเสธ
ปรากฏว่ากลายเป็นถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายนะคะ
ในตั้นก็วิ่งหนีเจ้าหน้าที่ก็ยิงใส่แล้วก็ใส่กุญแจมือ
บาดเจ็บสาหัสนำส่งโรงพยาบาลและในตั้นเสียชีวิต
ทางครอบครัวของในตั้นติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

มีสองในเจ็ดที่ไปมอบตัวแล้วเป็นกำนันกับผู้ช่วยกำนัน
แต่สุดท้ายเนี่ยสองคนที่ไปมอบตัวได้รับการประกันตัวออกมานะคะ
ทางพนักงานสอบสวนตอนแรกเนี่ยคัดค้านการประกันตัว
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคม
แต่ว่าสุดท้ายได้รับการประกันตัวออกมาแล้วค่ะ
วันนี้นายโกเมสุธิรักษ์หรือกำนันแม็กซ์
และนายบุญเชษสุวรรณพฤกษ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด

โดยทั้งสองคนคาดว่าได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลคนหนึ่ง
โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดรวมถึงตำแหน่งในการค้ำประกันค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าเมื่อวานนี้เราให้ฟังคลิปเสียงการพูดคุย
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาสองคนนี้

คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือ
เพื่อให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนได้รับการประกันตัวออกมา
เดี๋ยวลองไปฟังดูอีกสักทีนะคะ
มาทำอะไรอยู่อำเภอ ผมก็รอฟังผลอยู่ครับที่ วงเงินหนึ่งล้านนี่ก็ ตอนนี้เป็นของนายอยู่ เอาตอนนี้ตอนนี้ใครไปประกันเหรอ มีคือมีตั้งแต่นายระดับนายระดับเบื้องเบื้องบนเหรอครับดูแลกันอยู่
ขณะที่นางเรวดีชุมแวงวาปีน้องสาวของผู้ตาย

รู้สึกไม่สบายใจอย่างมากนะครับเกรงว่าครอบครัวจะได้รับอันตราย
เมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ชายแปลกหน้าสี่คนมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆบ้านของเธอด้วย
ต้องเรียกคนในบ้านทั้งหมดให้มานอนรวมกัน
ตอนนี้กำลังกลัวว่าผู้ก่อเหตุจะตามมาล้างแค้น
ถ้าเขาออกมาเราจะอยู่ยังไงตอนนี้หวาดกลัวค่ะ
แล้วยิ่งเมื่อคืน มีชายแปลกหน้ามาสี่คนสักลายเต็มตัว
มาที่บ้านที่เกิดเหตุด้วยค่ะพวกเราก็อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
เขาก็มาถามว่าจะมีตำรวจมาไหม แล้วมีคนเฝ้าร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
มีคนอยู่นี่ไหมเขาก็ถามอย่างนี้ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเราก็ไม่ได้คุยอะไรมากซึ่งเราก็กลัว ค่ะกลัวประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยไงคะ ส่วนเรื่องการร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีนะครับทางญาติของ ผู้ตายนะครับนายเมธารัตน์เนี่ยบอกว่าจะ
ใส่โลงนะครับแล้วจะแห่ไปที่งานวัฒนธรรมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเลยนะ จะมีงานวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานต่างๆหลังจากที่ตอนนี้ครบเจ็ดวันแล้ว แต่ตำรวจยังไม่สามารถนำตัวเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจของฝ่ายปกครองอืม
อำเภอเมืองเลยที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
มาดำเนินคดีได้ก็มีแค่สองคน
ที่ตอนนี้ก็ได้ประกันตัวออกไปแล้ว